นาฬิกาห้าสิบนาทีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
กลับมาในช่วงนี้มาดูเรื่องเข้าใจผิดที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตกันเลยคุณนัทพงศ์ค่ะ
แล้วเป็นคนในครอบครัวเดียวกันด้วยพี่เขยกับน้องเขยนะคะ
จังหวัดพัทธลุงค่ะพี่เขยเข้าใจผิดกลัวว่าน้องชายเนี่ยจะมาแย่งมรดกที่ดิน
ก็ทะเลาะวิวาดกันพี่เขยเหมือนกับลักษณะเตรียมมีดจะทำร้ายน้องเขยค่ะ
แต่ว่าน้องเขยเนี่ยไวกว่าเอาปืนเก้ามมยิงพี่เขยเสียชีวิตสองคนค่ะ
นี่แหละค่ะน้องเขยก็เลยกลายเป็นผู้ก่อเหตุนะคะ
ตำรวจสพตะโหมดค่ะไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้ที่ตำบลคลองใหญ่
จังหวัดพัทธลุงลานหน้าบ้านพบศพในอำนาจหมาดคง
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรหนึ่งนัด
ใกล้กันพบศพของนายอนันต์หมาดคง

วิทยาแก้วดีเป็นน้องเขยของผู้เสียชีวิตทั้งสองคน
ไม่ได้ไปไหนค่ะรอมอบตัวอยู่ที่นั่นแหละนะคะ
พ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าเข้าใจผิดกันค่ะ
นายอำนาจนะคะนายอำนาจเนี่ยพี่เขยเนี่ยเข้าใจว่านายวิทยามาแย่งที่ดิน
ก่อนหน้านี้นายวิทยากับนางออนอุมาเนี่ยมาที่บ้าน
จะมาเอาที่ดินที่บ้านไปจำนองกับธนาคาร
แล้วในอำนาจเนี่ยนะคะก็มาคุยเรื่องที่ดินเหมือนกัน
นะคะเพราะว่าเขาต้องเซ็นเอกสารการโอน
แต่ว่าเกิดสื่อสารอะไรไม่เข้าใจกัน
คิดว่าแม่รวมหัวกับลูกสาวลูกเขยจะมาหลอกเอาที่ดินไป

ระหว่างนั้นนายอำนาจมีมีดปลายแหลม
อยู่ในมือพ่อก็เลยไปล็อกตัวไว้

อนันต์ลูกชายอีกคนนึงก็มาช่วยล็อกตัวลูกเขยนายวิทยาไว้

สุดท้ายลูกชายของบ้านนี้สองคนเสียชีวิต

ก็คือเป็นพี่เขยด้วยกันทั้งคู่เสียชีวิตด้วยกันทั้งคู่ค่ะ
เมื่อช่วงเช้าครอบครัวก็เอาร่างผู้เสียชีวิตทั้งสอง
ประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามนะคะ

นางออนอุมาแก้วดีภรรยาผู้ต้องหา
บอกว่าเสียใจยังทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้นะคะ

แล้วก็น่าจะเกิดจากความไม่พอใจที่ก่อนหน้านี้ในอำนาจพี่ชายเนี่ย
เคยมายืมเงินเจ็ดพันแต่เธอไม่ให้
เพราะได้ช่วยมาเยอะแล้ว
ก็เลยทำให้อาจจะไม่พอใจเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะ
ก็มั่นใจมาว่าเออ พ่อเบียนองเจ็ดพันน้องไม่ให้ มาขอเมื่อไหร่อะลูก เขาไม่มาพ่อยิ่งเดี๋ยวบานกูมาเล่นกับมาว่ายิ้มเมียยิ่งไม่ออกเป็นออกยืนลบ แกหันในการยิ่งว่ายิ่งไม่ให้ผมยิ่งกับมดกับโปมันเก๋เต้นเลยก็ช่วยปีเบ้าไหม เขาคิดว่าประเด็นนี้ด้วยที่ว่า
นี่ค่ะเรื่องความเข้าใจผิด
ตอนนี้เธอก็สูญเสียพี่ชายไปสองคน
ส่วนสามีก็กลายเป็นผู้ต้องหาค่ะ ครับ
นายวิทยาถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
และพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะคะ ครับ